เจ้าของสวนผลไม้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะเขาบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนร้ายเข้ามาขโมยผลไม้ในสวนหลายครั้งจนเขาตัดสินใจว่าติดกล้องวงจรปิดดีกว่า
จะได้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายทีเนี้ยค่ะ
พอติดกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นชัดเลยครับ
เข้ามากี่คนมากี่ครั้งขโมยทุเรียนเข้าไปเป็นโหยห้าร้อยกิโลอะ
เนี่ยเห็นชัดเลย โอ้โหเอาไม้มาสอยอย่างนี้เลย
ตำรวจสพลำทัพจังหวัดกระบี่ค่ะไปตรวจสอบนะคะ
เพราะว่านายนรงชัยใยทองอายุสามสิบเก้าไปแจ้งตำรวจนะคะ
ว่าคนร้ายไปแอบตัดทุเรียนหลายครั้งแล้วอะค่ะนายนรงชัยมีสวนอยู่สิบแปดไร่
ผลไม้หลายอย่างนะคะทุเรียนสละลองกองมีพืชอื่นอีกเยอะเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหานะแต่ช่วงเดือนนี้
ทุเรียนกับสละหายจับคนร้ายไม่ได้ก็เลยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ทีนี้เห็นเลยคนร้ายนะคะเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนนึง
แล้วก็มีผู้หญิงอายุสักไม่เกินสี่สิบอะอีกคนนึง
เข้าไปขโมยผลไม้กันจริงจริง ยี่สิบสองกรกฎาคมช่วงห้าทุ่ม
ยี่สิบห้ากรกฎาคมสี่โมงครึ่งก็มาแล้ว
ล่าสุดยี่สิบหกกรกฎาคมเกือบสิบโมงเช้ามาเลย
เอาแต่เช้าเลย เออมาคนละเวลามาดึกมาเย็นมาเช้าอย่างเงี้ย
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ดูแล้วก็ลักษณะไม่น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลแถวไหน
แถวแถวนี้นี่แหละนะครับก็เลยไปตรวจสอบที่พักคนงานสวนปามนะฮะ
อ่าที่เป็นคนงานที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่แปดร้อยเมตรครับแต่ไม่เจอใครเลยฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเจอเปลือกทุเรียนเยอะเลย
แล้วก็ทุเรียนที่ยังไม่ได้แกะเปลือกอีกหนึ่งลูกค่ะนี่หลักฐานเลย
ก็เลยสอบถามเจ้าของที่พักคนงานบอกว่าที่นี่มีคนงานอยู่หกคน
วันนี้ออกไปตัดปามข้างนอกกันหมด เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งไว้ว่า
ถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยให้มาพบพนักงานสอบสวนด้วย
ต้องสอบปากคำหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไม่ใช่อย่างไร
ส่วนเจ้าของสวนบอกว่าที่ไปแจ้งความเพราะไม่อยากให้คนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้อีก

เพราะว่าทุเรียนหมอนทองในสวนหายไปเนี่ยถ้าคิดเป็นน้ำหนักไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลกรัม

เอาง่ายถ้าขายหน้าตลาดเนี่ยกิโลละร้อยยี่สิบ
กิโลนี่ หกหมื่น คูณไปเลยค่ะ
ซื้อจากสวนตีละครึ่งหนึ่งหกสิบบาทเนี่ย
กิโลนึงเนี่ยเขาหายไปประมาณสามหมื่นบาทเนี่ย
แล้วเปลือกทุเรียนเต็มเลยขโมยไปกินเองหรือไง
ช่วยกันกินหรือเอาไป แกะไปขาย เนื้อขาย ขาย

ก็ไม่ใช่ถูกนะกล้องวงจรปิด